ผลเอกประยุจันโอชากลับมาปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี
ภารกิจสำคัญเลยก็คือต้องดูแลประชาชน
เรื่องของปัญหาน้ำท่วมเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะคะ

เดี๋ยวพาไปดูภาพการลงพื้นที่ภาคอีสานกันก่อน
ที่ขอนแก่นมีกลุ่มผู้ชุมนุมมาประท้วงค่ะ
เบาครับ

ขอแจ้งน้องๆทราบด้วยนะครับ คำสั่งของเจ้าพนักงานนะครับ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

เฮ้ย
ไอ้กู
คือระหว่างที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่
บึงหนองโคตรหน้าวัดศรีสะอาดหนองโคตร

จังหวัดขอนแก่นนะคะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพ
มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะกลุ่มดาวดินกลุ่มปฏิวัติมข.
กลุ่มขอนแก่นพอกันทีกลุ่มทะลุมข.
พยายามจะเดินเท้าเข้าไปในพื้นที่ถนนริมบึงหนองโคตร
จุดที่นายกรัฐมนตรีตรวจเครื่องสูบ น้ำมาดูกันครับ
แต่อยู่ได้แค่ข้างซอยวัดศรีสะอาด
เพราะมีเจ้าหน้าที่ร้อยกว่านายวางกำลังเอาไว้นะคะ
ก็เลยเดินเท้าเข้าซอยด้านข้างทะลุไปในวัดศรีสะอาด
เจ้าหน้าที่ก็ตามไปมีรถตู้ของตำรวจมากั้นไว้
แล้วก็มาปิดประตูวัดก็มีตำรวจควบคุมฝูงชน
ก็พยายามที่จะสกัดกั้นกลุ่มผู้ชุมนุมผลักดันออกจากพื้นที่
สุดท้ายก็ไม่สามารถฝ่าแนวกั้นของเจ้าหน้าที่ไปได้
กลุ่มผู้ชุมนุมก็ล่าถอยกลับไป
มีกลุ่มคนเสื้อแดงขอนแก่นค่ะ
นำโดยนายวรพฤษสวัสดิ์ถาวร
ขับรถมามีเครื่องขยายเสียงแล้วก็ตะโกนขับไล่นายกรัฐมนตรี
แสดงข้อเรียกร้องก็คือต้องการให้นายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งนะคะ
แล้วก็บอกว่าการมาลงพื้นที่ตรวจน้ำท่วมในวันนี้
ไม่ใช่เพื่อช่วยเหลือประชาชนแต่เป็นการหาเสียง
ในช่วงใกล้เลือกตั้งหรือไม่